สงขรากันหน่อยนะครับหลังจากที่ไปเจอศพชายสองคนเป็นชายนิรนาม
ถูกฆ่าแล้วก็มัดรวมกันเอาไปเผาอยู่ในป่า
ล่าสุดเขาเอาลายนิ้วมือของคนตายไปตรวจสอบแล้วรู้แล้วว่าเป็นใคร
ความคืบหน้าของคดีนี้นะครับหลังจากไปเจอศพชายสองคนถูกมัดติดกัน
ไปเผาที่บริเวณชายป่าข้างบ่อขยะเทศบาลนครหัดใหญ่ที่ตำบลควนลัง
อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขราเมื่อคืนที่ผ่านมาครับล่าสุดทราบแล้วว่าผู้ตายสองคน
คนแรกคือนายอนุชาสุภานิษฐ์หรือว่าในปุ่นอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
แล้วก็นายประเสริฐธรรมรักษาหรือว่าในบอยอายุยี่สิบปีครับ
นะเช้าวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเก้าเข้าไปตรวจสอบเก็บหลักฐานเพิ่มเติม
เก็บอะไรมากไม่ได้ โดยการเข้าไปเก็บหลักฐานเนี่ยทั้งจุดที่พบศพที่
นอนกองกันอยู่แล้วก็รอบศพเนี่ยห้าสิบเมตรด้วยกัน
แล้วก็ใช้เครื่องสแกนวัตถุโลหะเพื่อไปหาวัตถุพยานอย่างละเอียด
สักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ก็มีกองเท่าทานนะฮะแล้วก็จะมีมีดพกสองเล่มยาวห้านิ้วหนึ่งเล่ม

พวงกุญแจที่มีกระสุนปืนสิบเอ็ดมมแขวนอยู่

เบาะลมที่คาดว่าใช้ห่อหุ้มร่างมาแล้วก็ไปเผา
แล้วก็ร่องรอยของล้อรถที่คาดว่าคนร้ายขับเอาศพไปเผา
เนื่องจากว่าจุดที่เกิดเหตุมีการประเมินเหตุการณ์ทั้งสองน่าจะถูกอุ้มมาจากที่อื่น
แล้วก็นำศพไปเผาอำพลางคดีที่นี่
ขณะที่ญาติของผู้เสียชีวิตทั้งสองศพนั้นไปยืนยันบุคคลแล้ว
ว่าผู้ตายคือนายอนุชากับนายประเสริฐจริง
ส่วนผลของการชนะสูตรศพเบื้องต้นพบว่านายอนุชาเนี่ยมีร่องรอยการถูกตีด้วยของแข็งเข้าที่ศีรษะ
จนศีรษะผิดรูปไปเลยแล้วก็ถูกไฟไหม้บริเวณที่ศีรษะด้วย
ส่วนนายประเสริฐเนี่ยถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดไม่ทราบชนิดเข้าที่ศีรษะหนึ่งนัดแล้วก็แขนขวาหนึ่งนัดนะครับ
ส่วนบ่อแสเนี่ยมีการไปถามชาวบ้านในจุดเกิดเหตุ
เขาก็บอกว่าคืนก่อนได้ยินเสียงคล้ายกับเสียงปืนดังขึ้นบริเวณจุดนี้หนึ่งนัด
แต่ก็ไม่มีใครเอกใจเพราะว่าบริเวณนี้จะมีคนออกไปเข้าเข้าออกออกเป็นประจำนะ
เพราะว่ามันเป็นจุดทิ้งขยะแล้วก็เข้าไปหาของป่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านจนไม่กล้าออกไปกรีดยางพารากันตอนกลางคืนนะครับ
คดีนี้ให้น้ำหนักไปที่เรื่องความขัดแย้งเรื่องยาเสพติด
เนื่องจากประวัติของผู้ตายหนึ่งคนคือนายอนุชาเคยถูกจับ
ส่วนนายประเสริฐไม่พบว่ามีประวัติเรื่องของยาเสพติด
แต่ว่าก็น่าจะเป็นคนกลุ่มเดียวกันนี่แหละครับ
เนื่องจากพบว่านายอนุชาเนี่ยมีเรื่องขัดแย้งกับนักค้ายากลุ่มเดียวกันกับเรื่องของค่ายาเสพติดนี่แหละครับ
แล้วอาจจะเป็นชนวนทำให้ถูกลวงมาสังหารก็เป็นได้นะครับ